ไปให้หมอตรวจหมอเขาก็เลยให้นัดไปผ่าเขาเอาเนื้อไปตรวจแล้วหมอว่าเป็นมะเร็ง
คือตอนนี้ที่ต้องปิดไว้นี่เพราะว่าอะไรคะ

ร้องไห้ทำไมอะกุ้งกิ๊งเวลาคุยกับคุณตาทำไมต้องร้องไห้ด้วย
สงสารอาค่ะ สงสาร

มันยุติธรรมกันดีหรือ
มันยุติธรรมกันดีหรือไร

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับค่ะ
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่แห่งนี้
เป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้นะครับ
สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันพบกับเราทั้งสองคนและเหล่าบรรดานักสู้ชีวิตได้
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และตอนนี้นะครับก็ยังคงเป็นความน่ารักของเหล่าบรรดาเด็กตัวเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่ามีหัวใจนักสู้ในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ค่ะอย่างที่ตอกย้ำกันเสมอเลยค่ะว่าเด็กดีนะคะอนาคตชาติก็ดีค่ะ
เด็กที่ถูกคัดสรรมาในรายการของเราแต่ละคนมีความกระตันยูนำเป็นเลิศค่ะ

หนึ่งล้านบาทครับ
จากคราวที่แล้วหลายท่านก็คงจะจำกันได้นะครับก็เป็นเรื่องราวของครอบครัวที่มีอาชีพหลักนะฮะ
คุณพ่อก็ทำนาคุณแม่เลี้ยงจิ้งหลีดค่ะตอนนี้กำลังเป็นที่แพร่หลายทีเดียว
แต่ว่าด้วยสภาวะครอบครัวที่เรียกได้ว่า
ไม่มีเงินถุงไม่มีเงินถัง

เวลาลงทุนกู้หนี้ยืมสินอะไรมาแล้ว
ถ้าเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดเกิดขึ้น

ก็จะเข้าสู่สภาวะการเป็นหนี้
และทำให้วงจรชีวิตหยุดชะงักค่ะ

ชมภาพเรื่องราวชีวิตกันอีกสักครั้งค่ะ

สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกลนุพิษ

ที่บ้านอยู่กันทั้งหมดหกคนค่ะ

แล้วหนูก็ชอบไปวิ่งเล่นที่ท้องนาค่ะ
กุ้งกิ๊งเป็นเด็กที่น่าเริง

เป็นนาหวานแล้วก็เช่าเขาครับ
ทำเองด้วยแล้วก็จ้างเขามาช่วยบ้าง
เวลากลับโรงเรียนผมก็ชอบพาลูกสาวไปวิ่งเล่นตามท้องนาครับ
อยากให้เขารักอาชีพชาวนาครับ
หนูไปเจอข้าวสวยค่ะ
แล้วก็ข้าวกำลังออกดอกด้วยค่ะ
หนูก็เด็ดมันมาดมค่ะ
กลิ่นมันหอมค่ะ

เป็นจิ้งหรีดแล้วก็สดิ้งแล้วก็ไหมค่ะ
ปรุงด้วยผงปรุงรสแล้วก็มีซอสด้วย
เอามาทอดอย่างนี้ค่ะ

ตาหนูชื่อตาเหลยอายุหกสิบสองขวบค่ะ

ตามันเป็นต้อขาวข้างในครับ
แล้วก็ไปผ่ามาพอเขาผ่ามาตามันจะเลือดออก

เพราะตาเล่นกับแกเรื่อยครับ
หนูรักตามากเลยค่ะ
ยายหนูชื่อยายรองค่ะอายุหกสิบเอ็ดขวบค่ะ
ยายหนูปวดขาเยอะค่ะ

หนูก็เลยไปช่วยยายบีบขาค่ะ

ขึ้นไปเหยียบยายนอนยายนอน

เขาเป็นคนช่างพูดและแก่น

ชื่อกุ๊กกิ๊กอายุสิบเอ็ดขวบค่ะ

ชอบเล่นกับหนูค่ะ

หนูรักคนในบ้านทุกคนค่ะ
เพราะว่าเขาใจดีกันหมดค่ะ
เมื่อสามปีที่แล้ว
แม่กู้เงินมาเลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ

แล้วก็ซื้อตู้แช่แข็ง
แล้วก็อุปกรณ์เลี้ยงจิ้งหลีดค่ะ

ฉีดน้ำให้มันเอาอาหารวางให้มันกินค่ะ
ช่วงนั้นแรงแม่ก็เลยไปกู้เงิน
เพื่อที่จะไปทำธุรกิจขายแมลงทอดนะคะ
เลี้ยงเองด้วยขายเองด้วยส่งออกอะไรกันอย่างนี้

แม่เป็นเหมือนแม่ค้าคนกลางอะ
คือเลี้ยงกันอยู่ในกลุ่มญาติ
แม่ก็รับมาโลเท่านี้แม่ก็ไปเอากำไรนิดนึงเหมือนช่วยกันนะคะ
แล้วแม่ก็ไปทอดด้วยตอนหลังอยู่ที่ปฐุมค่ะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาเกิดแมลงตายค่ะ
ตายยกล้าวเลยเครียดมากเลย
พอมันตายไปอย่างนี้เราก็ไม่รู้จะไปเรียกคืนมาได้ยังไง
มันก็เหลือแต่กงแต่รังอย่างนี้

เราก็พยายามไปหาแมลงตรงอื่นก่อน
เพื่อที่จะให้กิจการของเรายังไปได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เราลงไปอย่างนี้เราไม่ได้อย่างที่เราคิด
เราก็มีความผิดหวังบ้างค่ะ
แต่ได้เด็กๆได้ลูกนี่แหละค่ะ
ช่วยให้เราแบบมีกำลังใจสู้ค่ะ
หนูก็เลยปลอบใจแม่ว่า

ยังมีเรื่องตู้แช่ที่มันเสียด้วยค่ะ

แม่ก็เลยเอาเขียงมาทับค่ะ
แต่มันก็ช่วยไม่ได้เลยค่ะ

เราเลี้ยงเองแล้วเราก็ขายเองเอาไป

ถือว่าเป็นฟาร์มเล็กย่อม

ตอนที่ตายเนี่ยคือตายหมดทุกรัง

นั่นคือถือว่าแตะสภาวะขาดทุนเลยไหมคะ

ที่บ้านนอกจากมีคุณแม่ขายจิ้งหรีดแล้วทำอะไรกันอีกคะ

มีหนี้สินจากการทำนาไหมคะ มีครับ

หกเจ็ดหมื่นครับ อยากมีรักใจเหมือนพระราม สู้ติดตามหานางสีดา น้องกุ้งกิ้งร้อง ได้ครับ และวันนี้ก็จะเป็นครั้งที่
นะครับที่หนูน้อยคนนี้จะมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรามาพบกันเลยนะครับน้องกุ้งกิ๊งเพื่อความทุกข์สามข้อของแม่หนูจะไม่ยอมแพ้แม้จะอยู่ในช่วงวัยเยาว์
พบน้องกุ้งกิ๊งครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เอาล่ะขึ้นมายืนปุ๊บก็จะต้องขอเบิกแท่นเลยค่ะ เชิญค่ะแล้วนี่ไม่ใช่แท่นธรรมดาเป็นแท่นแท่นแท่นแท่น ครับ
นี้แน่นอนไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมคะ
มากับครอบครัวด้วยวันนี้มากันครบไหมคะมีใครมาบ้าง
พ่อแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็ ตาแล้วก็ ยาย คุณตาคุณ ยาย
ขอต้อนรับคุณแม่ก้อยคุณพ่อเปรี้ยวนะครับ
คุณพี่กุ๊กกิ๊กคุณตาเหลยแล้วก็คุณยายจำรองนะครับ

คุณกิ้งค่ะ นอกจากเรื่องหนี้ที่เป็นห่วงคุณแม่
ตู้เย็นที่เป็นห่วงคุณแม่แล้วก็เป็นห่วงคุณแม่เรื่องเงินลงทุน

แล้วเห็นบอกว่ามีปัญหาอาการป่วยที่บ้านมีใครป่วย

ดวงตาของคุณตา เสีย เกิดอะไรขึ้นกับดวงตาของคุณตาคะ
ก็มันจะมี สีขาวๆข้าง ในตา เขาเรียกอะไร เขาเรียกมี

แล้วทำให้คุณตามองเห็นไหม

อาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหมคะหรือแย่ลง

เวลาเห็นคุณตาเจ็บที่ดวงตากุ้งกิ๊งรู้สึกยังไง?

หลังจากตัดไปแล้วอาการเป็นยังไงคะคุณตาเหลย

คือตอนนี้ที่ต้องปิดไว้นี่เพราะว่าอะไรคะ

แล้วหลังจากตัดแล้วเขาบอกไหมคะว่า

หมอนัดวันที่ยี่หกนี้ให้ไปดูอีก

ให้ยากินมาด้วย กลัวไหม?

มันไม่เคืองแล้วถ้าไม่มีแสงจ้าอย่างนี้

เห็นปกติก็แสดงว่าดีขึ้นแล้ว เพราะว่า
ตรงไอ้ข้างตาดำอะค่ะ
มันไม่ได้เป็นที่ในตาดำ ค่ะ

ขอให้คุณหมอแจ้งอาการว่ามันดีขึ้นเรื่อย

ทีนี้ความผูกพันกับหลานล่ะ

เมื่อยไหมปวดขาไหม

ทำไมเขาถึงใกล้ชิดกับเราเป็นพิเศษอะคะ
เพราะว่าอะไรอะ เพราะเลี้ยงอยู่กันมา

เวลาคุยกับคุณตาทำไมต้องร้องไห้ด้วย
สงสารตาค่ะ

ค่อยเช็ดเบาหน่อยเช็ดเบา

พูดไม่ออกมันจุกอยู่ตรงอก

เวลาหลานบีบขาให้คุณตารู้สึกยังไง

มือเด็กไม่ได้ทำให้เราหายเมื่อยหรอก

แต่มันส่งผลอะไรให้กับหัวใจบ้างคะ

แค่ถามก็หายเมื่อยแล้วไหมคะคุณตา

เวลากุ้งกิ้งถามว่าคุณตาเมื่อยไหม

กุ้งกิ๊งไปทำยังไงกับคุณตาล่ะ

ไหนลองซิสมมุติว่ากลับมาจากโรงเรียน

น้ำเหนื่อยไหม

ไหนนวดอย่างนี้เหรอ อืม
วดอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมหลังจากกลับจากโรงเรียนทุกวันกุ้งกิ๊งต้องไปถามคุณตาว่าคุณตาเมื่อยไหมด้วยล่ะลูก
เพราะว่าคุณตาบอกว่าเมื่อยทุกวัน
นวดแล้วชื่นใจไหมคุณตาเหลย

โอเคมาเก่งมากเลย
ครั้งที่แล้วเราสะสมกันไปแล้วเนาะ

เพื่อความเป็นสิริมงคลของ

แน่นอนค่ะว่าคุณตาคุณยายเนี่ยเป็นมิ่งขวัญของครอบครัวอยู่แล้ว

เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อตากับยายนะ

นะครับตามที่ต้องการ
แต่ตอนนี้ทำไปแล้วสองเพลงนะครับ

ไม่ใช่ตัวช่วยเลยรับไปแล้วสองหมื่นบาท
วันนี้น้องจะมาเริ่มกันที่เพลงที่สาม

ดีมากตอนนี้เรา

ร้องเพลงอย่างเดียวลืมเรื่องอื่นไปให้หมดก่อน

อินโทรเพลงที่สามนะครับ
มูลค่า สี่หมื่นบาท

มันเร็วจังเลยอะรู้จักไหม

เคยได้ยินไหมเคยได้ยินมาก่อนนิดหน่อยไหม
เคยได้ยินไม่รู้จักนี่คือร้องไม่ได้

ก็เป็นเพลงที่จะเป็นปัญหาล่ะถ้าร้องไม่ได้แบบนี้
นะครับค่ะก็ต้องปรึกษากับทางบ้านทางครอบครัวนะครับ

ถ้าน้องอยากจะหยุดก็ได้ก็รับสองหมื่น
แต่ถ้าอยากเสี่ยงเพราะว่าตัวช่วยยังมีอยู่นะครับ
สามตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย
แต่ถ้าเกิดใช้ตัวช่วยหมดแล้ว
ยังต้องร้องเพลงนี้อยู่แล้วร้องไม่ได้
ถ้าร้องผิดขึ้นมานะครับสองหมื่นที่มีอยู่ก็เหลือหมื่นหนึ่งนะครับ

ถ้าปรึกษากับคุณพ่อคุณแม่ก่อนไหมไป

หลังจากปรึกษากับผู้ปกครองเรียบร้อยแล้วนะครับ

มาฟังคำตอบจากปากของน้องกุ้งกิ๊งกันเลยนะครับ

คุยกันก่อนคุยกันก่อนเกิดอะไรขึ้นอะเยียวยาจิตใจก่อนมา
มันเป็นยังไง น้องกังวลเหรอ กลัวเปิดมาแล้วไม่เจอใช่ไหม
สูดหายใจเข้าลึกๆอะหนึ่งสองสามฮึบ อ่าแล้วหายใจออก
อีกทีหนึ่งสองสามฮึบแล้วหายใจออกแล้วบอกกับตัวเองว่า
เราต้องไม่กลัว แล้วเราจะผ่านมันไปได้ เราต้องไม่กลัว
เราจะผ่านไปได้ ไม่ว่าอุปสรรคอะไร เราก็จะสู้ ไม่ว่าอุปสรรคอะไร เราก็จะสู้
ไม่โดดเดี่ยวหรอกเราจะก้าวไปด้วยกันและผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปให้ได้
โอเคไหมมาถ้าโอเคจับมือกัน
เอาละครับ ดีมากตัดสินใจสู้แล้วนะครับแน่นอนครับ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ใช้หรือไม่ใช้ครับ

นอนครับ เอาละครับตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับในเพลงที่สามนี้นะครับ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกนะครับแผ่นไหนครับ

หมายเลขสามนะครับ
มามาเอาใจช่วยค่ะแล้วมาลุ้นกัน
แผ่นที่สามนะครับที่น้องกุ้งกิ๊งเลือกก็คือ

ไม่พอแน่นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณแม่ครับน้องเปิดได้ร้องผิดได้หนึ่งคำ
ก็ไม่น่าจะพอสำหรับเพลงนี้
เหลืออีกสองแผ่นตัวช่วยทั้งหมดเนี่ยเอามารวมกันได้นะครับ
เอาละครับกุ้งกิ๊งเหลืออีกสองแผ่น
กุ้งกิ๊งบอกมาเลยครับว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

แผ่นที่ห้านะครับก็คือ

เพลงเก่งของคุณครับ โอเค โอเค โอเค โอเค ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต